ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหงานเยอะงานแยะมาก

จะเก็บเงินไปขอใครหรือเปล่า
ผู้หญิงคนเดียวที่หนุ่มนายจะทุ่มเททุ่มใจให้เนี่ย

เพราะหลังจากที่หนุ่มนายเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปีที่ผ่านมา
ว่าเก็บหอมรอมริบเงินจากการทำงานไว้หลายปี
เพื่อเตรียมสารฝันให้ผู้หญิงคนเดียว

ตกลงเรื่องแบบบ้านกับคุณแม่ไม่ลงตัวเลย

แต่สุดท้ายก็ต้องยอมคุณแม่นะคะ
เพราะตั้งใจที่จะสร้างให้กับท่าน
ส่วนเรื่องงบประมาณเจ้าตัวขออุบไว้ก่อน

บ้านหลังใหญ่หลังโตขนาดไหนคะเนี่ยน้องนายค่ะ
ช่วงโควิดเนี่ยเราก็แบบศึกษาใหญ่เลยครับศึกษาเรื่องการสร้างดูแบบว่าแม่ชอบแบบไหนนู่นนี่อะไร
แต่สุดท้ายก็ความคิดเห็นไม่ตรงกัน งบเหรอครับ ยังคือเอาจริงๆเรื่องตัวเลขเนี่ย
ยังไม่แน่นอนเลยครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้สรุปแบบไฟนัลแบบที่เราต้องการ

ก็มีแอบหวั่นแต่อย่าโกงกันเลยค่ะ

เพราะมันน่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตแหละที่เราได้ทำอะไรอย่างนี้

โอ้โหถือว่าเป็นชายในฝันของใคร

นายนี่ถือว่าเป็นต้นแบบของหนุ่ม

ถ้าเขารักคุณแม่เขาก็จะรักเราด้วย